เดตกันหน่อยดีกว่านะข่าวของทิศก้องห้วยไร่ค่ะตั้งใจจะเป็นทำเป็นสะพานบุญ
นะแต่กลับโดนดราม่าบอกว่าเนี่ยแหมขยันทำบุญเฮ็ดบุญเอานะ
เออนะคะคือเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะ
ทิศกล้องนี้นะคะพร้อมกับทีมงานนักดนตรีรวมไปถึงเพื่อนซีเบิ้ลปฐุมราช
เวลาเขาไปเล่นคอนเสิร์ตจังหวัดไหนก็แล้วแต่ละพวกรายได้พวกทิปต่างๆหน้าเวทีนี่นะ
เจ้าตัวไม่เอาเข้ากระเป๋าค่ะเอามอบให้กับสถานที่ต่างอย่างเช่นบ้านเด็กกำพร้า
มูลนิธิต่างในจังหวัดนั้นนะคะหรือแม้แต่โรงเรียนที่ด้อยโอกาสขาดแคลนเงินสิ่งของ
หนุ่มกล้องกับหนุ่มเบิ้ลก็จะเอาเงินจำนวนนี้แหละไปมอบให้คือค่าจ้างเนี่ยรับไว้
แต่ถ้าติ๊บหน้าเวทีเนี่ยเอาบริจาคนะชาวเน็ตจำนวนมากที่ชื่นชมชื่นชอบเขาก็มีกันเยอะเลย
แต่ก็มีบางกลุ่มคุณผู้ชมก็บอกว่าดราม่าว่าทำดีเอาหน้าหรือเปล่า
ทำการแสดงหรือเปล่าทำบุญก็ต้องมารายงานทุกบาททุกสตางค์เลยไง
เป็นอะไรนะคะบางคนก็มีดราม่าว่าหนุ่มกล้องเนี่ย
ถอดกางเกงเวลาเล่นคอนเสิร์ตมันแบบทะลึ่งตึงตังเกินไปไหม
งานนี้ทิศกล้องบอกนะคะไม่สนใจกับสิ่งที่เกิด
เพราะว่าทุกสิ่งที่ทำมีจุดประสงค์ชัดเจนว่าทำเพื่ออะไร
สิ่งที่มากระทบจิตใจไม่สามารถมากระทบจิตใจของคุณก้องห้วยไร่ได้หรอกจ้า

เราเราเข้าใจตั้งแต่แรกอยู่ว่าเราทำเพื่ออะไรเพราะฉะนั้นสิ่งที่มากระทบที่หลัง
มันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถซึมเข้าไปในใจเราได้เลยเพราะเราเรามีกรอบของเราอยู่แล้วว่าเราทำเพื่ออะไร
เพราะฉะนั้นไอ้คำชมมาทีหลังหรือว่าคำด่าทอมาทีหลังมันไม่สามารถเกาะเข้ามาได้เลย
เพราะในขณะที่เราทำอะมันได้มีผลลัพธ์แล้วครับตั้งแต่ผมเป็นศิลปินมาเนี่ย
ผมไม่เคยตั้งโต๊ะแถลงข่าวไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวผมผมจะยอมรับ
และจะปรับตัวแล้วก็จะเป็นไปในแบบในสิ่งที่ผมควรจะเป็น
จะไม่มีฟิลนั้น อ่าคนพูดก็พูดกันไปคนพูดแล้วไม่ได้ทำไง
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าทำไมถึงถอดกางเกง
ขอประมูลกางเกงได้ไหม
ก็บอกว่าก็ไม่ได้คิดอะไรเอฟซีเขาอยากได้เราก็ให้ประมูลไป
แล้วเงินที่ได้ก็เอาไปทำบุญไม่ได้คิดว่าทะลึ่งตึงตังอะไรเลยนะ
คิดแค่นั้นเอง ใช่ค่ะ เป็นความแบบ entertain